ช่วงนี้ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายของการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครั้งที่ สามสิบเจ็ด แล้วนะครับ แล้วก็เขต สิบ นั้น
ก็เตรียมที่จะฉลองแชมป์ในการสรุปเหรียญรางวัลน่าจะสามารถครองเจ้าเหรียญทองได้อีกหนึ่งสมัย
ขณะที่คู่แข่งอย่างเขตเจ็ดสุพรรณบุรีครั้งนี้ยังต้องลุ้นว่าจะติดอันดับหนึ่งในสามได้หรือไม่
ซึ่งถ้าหากแยกเป็นประเภทชนิดกีฬาแล้วเขตเจ็ดยังคงประสบความสำเร็จในกีฬายิมนาสติก
แล้วก็ตามมาด้วยเขตสิบกรุงเทพมหานครนะครับ
ติดตามได้จากรายงานของคุณมนุชาเจอมูลครับ
การแข่งขันยิมนาสติกศิลป์ในกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครั้งที่ สามสิบเจ็ด นครศรีธรรมราชเกม
ชิงชัยทั้งหมด สิบหก เหรียญทอง
เขตเจ็ดสุพรรณบุรีกวาดไปสิบเหรียญทอง
รองลงมาคือเขตสิบกรุงเทพมหานคร ห้า เหรียญทอง
และเขตห้าเชียงใหม่ หนึ่งเหรียญทอง
ซึ่งสุพรรณบุรีกวาดเหรียญทองส่วนใหญ่จากยิมนาสติกสินชาย
และเมื่อเจาะไปที่รายชื่อนักกีฬาชายจากสุพรรณบุรี
ปรากฏว่าน้องนายเด็กชายภาสวิทย์ละรูน
อายุ สิบสี่ ปีคว้าถึง สี่ เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญเงินและ หนึ่ง เหรียญทองแดง
และอีกหนึ่งหนุ่มคือน้องนิกวัชรพลพิมพิลาอายุ สิบหก ปี
คว้า สาม เหรียญทอง สอง เหรียญเงิน และ หนึ่ง เหรียญทองแดง
ความสำเร็จของนักยิมนาสติกศิลป์รุ่นนี้
ล้วนมาจากการฝึกซ้อมตามระเบียบวินัยอย่างเคร่งครัด
มรรถภาพให้ดีขึ้น คู่แข่งที่เบียดแย่งเหรียญทองจากเขตเจ็ดสุพรรณบุรีไปได้บางรายการ
พอใจอยู่ครับก็ได้ตามที่เกินคาดครับเกินที่คาดไว้ครับผม
ก็ตอนแรกเจ็บครับก็ไม่คาดว่าจะได้เหรียญเยอะขนาดนี้ครับผม
เรื่องทักษะพวกท่าท่ายากเพิ่มท่าให้มันยากขึ้นกว่าเดิมครับผม
ก็จะฝึกให้เยอะขึ้นครับเข้าทีมชาติให้ได้ครับก็จะเป็นโค้ชยิมครับ
ก็พอใจแล้ว ก็เล่นบางทีก็เล่นไม่ดีบางทีก็เล่นดีครับ
อยากฝึกให้มากกว่านี้ครับเล่นให้ดีกว่านี้
บางทีเขาไปไกลครับเรายังไม่ถึงไหนแต่ไม่เป็นไรครับเราค่อยไป
ผู้ฝึกสอนเขตสิบกรุงเทพกล่าวเสริมว่าความมุ่งมั่นของทั้งเขตเจ็ดและเขตสิบ
รวมถึงการพัฒนาขึ้นมาของเขตอื่นๆทั่วประเทศ
จะเป็นแรงผลักดันให้นักยิมนาสติกศิลป์เลือดใหม่

พร้อมส่งให้สมาคมยิมนาสติกแห่งประเทศไทยสารต่อ
เวลาแข่งขันนี่จะเห็นได้ว่าเด็กเล็ก ๆ นี่ก็มีสมรรถนะหรือว่าประสิทธิภาพนะครับ
ที่สามารถที่จะพัฒนาสู่ขั้นสูงได้เห็นแล้วน่าชื่นใจนะครับ
ตอนนี้หลายหลายคนก็หันมาสนใจนะครับโดยเฉพาะเด็กเล็กนะครับ
เพราะว่าหลายศูนย์ก็จะมีการสอนพื้นฐาน
เดี๋ยวนี้มีการแข่งขันพื้นฐาน
ก็รู้สึกว่าอนาคตไม่ไกลเราน่าจะกลับมายิ่งใหญ่เหมือนเดิมนะครับ
ในระดับซีเกมนะประเทศไทยผมคาดว่าอย่างนั้นนะครับ
ยิมนาสติกรุ่นใหม่มีนักกีฬาขวัญใจอย่างโคเฮอิอูชิมูระ

ซึ่งพวกเขาตั้งเป้าหมายที่จะสร้างชื่อเสียงแก่ประเทศชาติให้ได้อย่าง
อมรเทพแววแสงสุดยอดนักยิมนาสติกของไทย
เจ้าของเหรียญทองเอเชียนเกมครั้งที่ สิบสาม ปี สองพันห้า
มนุชาเจอมูลข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน